โอ้โหกรหนวุ่นวายมากคุณผู้ชมค่ะ

แล้วไหม้เนี่ยควันไฟพวยพุ่งออกมาแบบนี้ค่ะ

ตำรวจต้องปิดกั้นการจราจรเลยนะคะ
ให้รถดับเพลิงสามารถเดินทางเข้ามา

ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ
ถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ

เคลื่อนย้ายก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง
ก็ต้องแข่งกับเวลาแล้วต้องลงทางบันได
อาคารมีทั้งหมดห้าชั้น

ทั้งทหารตำรวจ

โรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลมหาชัยเพชรรัฐค่ะ

ตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ซึ่งการบัญชาการในครั้งนี้เนี่ย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี

มาร่วมกันอำนวยการดับเพลิงนะคะ

จุดที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันเริ่มมาอย่างไรตรงไหน
เขาบอกว่าจุดที่เกิดเพลิงไหม้คาดว่าน่าจะมาจากชั้นสามค่ะ
อาจจะมาจากห้องเก็บเอกสารแล้วก็ห้องฟอกไตค่ะ
เห็นไฟแล้วก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยคนไข้ก่อนจะดับฝันไม่ได้เพราะว่าคนไข้อะ
ที่ห้องไหนครับ เห็นจากห้องห้องคนไข้ห้องที่สามแล้วก็

แจ้งศูนย์โอเปอเรเตอร์ว่าไฟไหม้จากชั้นสามห้องไตเตียงสอง ผมใช่

ต้องช่วยทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นเส้นที่คอและเส้นที่แขนต้องช่วยกันออฟ
หลังจากควบคุมเพลิงควบคุมสถานการณ์ได้หมดแล้ว

ก็ได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกลับเข้าไปที่โรงพยาบาล
ในเวลาห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ก็กลับกันครบทุกคนนะคะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
ยังไม่สามารถชี้แจงได้ชัดเจนนะคะ
ก็ต้องรอเรื่องของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็รายละเอียดในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ